คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขากำลังขับรถ
พาแฟนกลับจากไปซื้อของกำลังจะเข้าบ้าน
เขาก็เลยบีบแร่พอบีบแร่เท่านั้นแหละ
แฟนเขาโดนแฟนสาวโดนทำร้ายเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะโอ้ค่ะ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
คือพี่พี่เขาจะขับรถชนผมแล้วคือผมบีบแจว่าพี่ขับช้า

ผมบอกผมบีบแต่ใช่ไหม

มึงบีบแต่แล้วกูบีบต่อมึง

แล้วมึง แล้วพี่มาต่อยแฟนแฟนผม

นายปวิทย์เจริญรัตนากุลอายุยี่สิบ ห้า ปีเขาเป็นยูทูบเบอร์ช่อง มะเขือ ผม พูดจริงๆ พี่ เขาเขา น้อยผม
ขับรถพาแฟนสาวกลับจากซื้อข้าวที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน
โครงการ ห้วยคุ้มเทศบาลนคร อุบลราชธานีพี่ คือ อะไร
นายประวิทย์บอกว่าก็เลยบีบแร่เตือนอีกฝ่ายหนึ่งบีบแร่สวนแล้วจอดรถขวางเลย
ลงมาต่อว่าทุบกระจกรถนะคะแล้วเขาก็โทรตามเพื่อนมาสมทบอีกสองคน
หนึ่งในสองคนนี่แหละไปคุยกับนายปวิทย์
นายประวิทย์ก็วางใจว่าไม่ถูกทำร้ายแน่เลยคุยดีอะ
สักพักหนึ่งเหมือนจะถูกหลอกให้หลงกลพอขายกระจกลงปุ๊บโอ้โห
คนขับฟอร์จูเนอร์ชกใส่เลยอะค่ะ ค่ะ ผมดูกล้องได้พี่ดูกล้องได้ผมสาบานผมกล้าสาบาน พี่เขาบอกพูดเพราะมากพูดบอกว่าเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาคุยกับพี่มีเรื่องอะไรกัน เออผมก็ไว้ใจนะเห็นแล้วก็เห็นพี่ร้านกับข้าวมาด้วยผมก็เลย
ทำร้ายร่างกายทั้งแฟนทั้งผมพร้อมกันคือไม่สนว่าจะต่อยใคร
ต่อยใครได้ต่อยเลยต่อยใครได้ต่อยเลย
ทั้งสองคนในรถน้องก็โดนช่วงปากตรงนี้
โดนช่วงปากตรงนี้คือได้เย็บสองเข็มเย็บสองเข็มอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตัวตัวลวดฟันหลุดลวดฟันหลุดแล้วซี่
ซี่ต้องดามสามซี่
แต่โชคดีนะคะมีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจก็เชิญทั้งสองฝั่งไปสอบสวนตรวจร่างกาย
แล้วก็สอบสวนกันช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง
เมื่อช่วงบ่ายนายปวิทย์กับแฟนสาวก็ไปให้การกับตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
แต่ในเอนามสมมุตินะคะคู่กรณีอายุสามสิบสองเนี่ยขอเลื่อนนัด
บอกว่าเดี๋ยวไปวันศุกร์แทนตำรวจก็เลยสอบปากคำ

ทีมข่าวก็พยายามติดต่ออีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งฟอร์จูเนอร์ค่ะ
ก็เจอตัวเขานะคะแต่เขาขอไม่ให้บันทึกภาพ
แต่เล่าข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าสิ่งที่ฝั่งนายประวิทย์พูดอะ

ก่อนที่จะมีการถ่ายคลิปนายปวิทย์มีการพูดอวด
ว่าตัวเองรู้จักกับสอสอเป็นคนดังในพื้นที่

แล้วก็ยืนยันว่าที่ต่อยไปโดนแฟนสาวของนายปวิทย์ไม่จริง
เขาไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงแน่
มันคือการที่คนสองคนขับรถแล้วมีปัญหาไม่เข้าใจกัน
สมัครใจทะเลาะวิวาดกันไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายทำแต่เพียงฝ่ายเดียว
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
แต่ว่าฝ่ายแฟนสาวของนายประวิทย์เขาก็เจ็บอะโดนเข้าไปเหมือนที่ปากที่หน้าอย่างนี้ค่ะ